คุณผู้ชมคะที่เขามัดซีตำบลปากน้ำจังหวัดชุมพร
นอกจากตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแล้ว
ตรงนี้ยังเป็นที่ตั้งของพระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตสวน

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวปากน้ำชุมพรเขานับถือกันด้วย
และในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ค่ะ
จะมีคนไปขอพรเจ้าแม่กวนอิมคึกคักเป็นพิเศษเลยทีเดียว
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ
รูปปั้นพระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตสวน
หรือเจ้าแม่กวนอิมปางมหาราชลีลา
ประดิษฐานยังโดดเด่นสะดุดตา
บนยอดเขามัสซีตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพร
ในลักษณะท่านั่งมองออกไปที่ชายทะเล
นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา
คุ้มครองชาวประมงชุมชนปากน้ำ
แคล้วคลาดปลอดภัยเมื่อออกทะเล
คติความเชื่อโบราณของคนจีนชายฝั่งทะเลเชื่อว่า

เป็นปางที่มีความเมตตาและมีอำนาจ
สามารถช่วยคนตกน้ำได้
และหากใครตกทุกข์ได้ยาก
เมื่อได้บนบานกราบไหว้ท่านแล้ว
ว่ากันว่าจะพบแสงสว่างนำพาไปสู่ความสุข
ส่วนใหญ่คนชุมพรจะเป็นพื้นฐานเดิมๆที่อพยพมาจากคนจีน
เชื้อสายจีนที่เป็นลูกหลานคนจีนโดยตรงนะฮะ
ก็จะมาปักหลักกันอยู่แถวบริเวณลุ่มน้ำปากน้ำ
ทำธุรกิจเศรษฐกิจเกี่ยวกับการออกประมงออกเรือ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขามีแรงจูงใจและยึดเหนียวจิตใจ

ในการที่เขาทำมาค้าขึ้นมั่งปกป้องปกปักรักษาตัวเขาเอง
พ้นภัยเป็นอันตรายเวลาออกเรือต่างๆครับยึดเหนี่ยวจิตใจของเขา
ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่กวนอิมบนเขามัสซี
กลายเป็นที่ประจักษ์ของคนในพื้นที่และชุมชนใกล้เคียง
เกิดเป็นพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของชาวชุมพรเรื่อยมา
หลายๆท่านก็รู้ซึ้งรู้สึกถึง
ความมีมีมนต์ขลังความมีอำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
ขออะไรก็ประสบความสำเร็จนะฮะ
คนก็เลยเริ่มขึ้นมาสักการะได้มากขึ้นครับผม
ในอดีตพื้นที่เขามัสซีเป็นป่ารกร้าง
กระทั่งมีการสร้างรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิ่มขึ้นเมื่อปี สองพัน
เดิมทีเป็นองค์สีดำคล้ายองค์จตุคามรามเทพ
ต่อมาบุรณะเป็นองค์สีขาวในปี สองพัน

จนกลายเป็นจุดสนใจดึงดูดให้นักท่องเที่ยว
เข้ามาสักการะบูชาเพื่อความเป็นสุริมงคล
และชื่นชมองค์เจ้าแม่กวนอิม
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาบนเขามัสซีแทบจะทุกท่านนะฮะ
จะต้องมาสักการะพระแม่กวนอิมนะครับ
เพราะตรงนี้เราเราถือว่าเป็นตำนานโบราณเลยฮะ
ถือว่าเป็นเมืองเป็นเมืองลับแล ที่มีอะไร ลี้ลับ
โดยเฉพาะการมาก่อสร้างช่วงแรกๆก็มีคนคัดค้าน
ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นเมืองลับแล

เผอิญว่าเรามาก่อสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเป็นพระแม่กวนอิมนะฮะ
เสียงคัดค้านก็ก็เริ่มเริ่มลดน้อยลงไปนะครับ
ปัจจุบันเขามัสซีได้ถูกพัฒนาให้เป็นจุดชมวิว

โดยการปรับทัศนียภาพให้สามารถมองเห็นทิวทัศน์
ได้กว้างไกลกว่า สามร้อยหกสิบ องศา
สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตริมชายทะเล
และความสวยงามของชายหาดชุมพร
แต่ไม่ว่าสิ่งต่างจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน
ที่แห่งนี้ยังคงความเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวปากน้ำชุมพร
ท่ามกลางความศรัทธาที่ยังไม่เลือนหายไป
อรพันธ์ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน